คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำจริงนะคะ
สงกรานปีนี้ถึงจะออกมาเล่นน้ำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะ
สร้างบรรยากาศสร้างให้มันคึกคักกันไปเลย
สีสันการแต่งตัวต้องจัดเต็มค่ะเหมือนลูกดารานะคะ
อันนี้เราเอามาเป็นแบบไอเดียเผื่อบ้านไหนจะแต่งตามบ้างนะคะ
ไปดูเลยคุณผู้ชมค่ะบ้านแรกกันดีกว่านี่
น้องอลินน้องอลันกันดีกว่าคุณผู้ชม
บอกเลยว่าลูกสาวลูกชายแม่โอปอลปณิสรานะ
ที่โรงเรียนเขามีกิจกรรมน่ารัก
ให้น้องได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยกัน
อย่างพิธีส่งน้ำพระนั่นเองค่ะ
สองหนูน้อยก็เลยขอจัดเต็มเรื่องคอสตูมเลยก็แล้วกันนะคะ
พี่อลินเนี่ยมาในชุดผ้าสิ้นสีชมพูบานเย็นเลยจ้ะ
ส่วนเสื้อคอกระเช้าคอสีขาวแบบสะอาดเลย
ส่วนพี่อาลันค่ะมาในชุดลายดอกไม้โทนสีน้ำเงิน
ดูแล้วเนี่ยหล่อละมุนโอป้าสุดเลย

พี่อลินเหมือนคารวะเลยนะคะเมื่อสักครู่

กราบสุดใจเลยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนสองพี่น้องคุณผู้ชมอีกบ้านหนึ่งละกัน
ลูกสาวแม่กุ๊บกิ๊บค่ะที่เป่าเป่ากับน้องเป่าเป้

ก็คือแม่กุ๊บกิ๊บนั่นแหละมาส่งความห่วงใยถึงทุกคนเลย
ให้ระวังช่วงที่ออกไปเที่ยวสงกรานนะคะ
ลูกสาวทั้งสองค่ะก็ร่วมแจมด้วย
เจ๊เป่าค่ะจัดเสื้อแขนกุดลายดอกไม้หวานเลยจ้ะ
ป่าแป้งแบบคิ้วแบบนี้ก็นี่มันสงการนี่ค่ะ
ส่วนอมวยเป่าเป้ค่ะมาในชุดสายเดี่ยวสีสันสดใสเลย
กับผมสองจุกนี่คุณผู้ชมเหมือนกันเลยนะแหม
เห็นแล้วเนี่ยอมยิ้มตามเลยในความน่ารักนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนิดนึงแล้วกันค่ะ ปีใหม่ค่ะ นี่ก็กำลังจะถึงสงกรานต์แล้วนะคะกิ๊บเชื่อว่าทุกคนก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ก็อย่าลืมทำไมคะใส่แมสค่ะเด็กๆใส่แมสด้วยนะคะนี่ค่ะ ทุกคนต้องใส่แมส ได้ค่ะ แล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ ควรจะนะคะใส่ อันนี้ออกได้ไหม
สองชั้นนะคะ ขอให้เที่ยววันนี้สนุกปลอดภัยนะคะ เอ็นดูลูก สงสัยแดดจะแรงนะคะเป่าเป้ขอหยิบแว่นขึ้นมาใส่นิดนึงคุณแม่
แต่น่ารักสดใสทั้งบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ